คำพิพากษาฎีกาที่ สองสามเจ็ดหนึ่งทับสองห้าสองสอง
เมื่อการกระทำของผู้ถูกร้องมีหลักฐานชัดเจนว่าได้กระทำไปโดยรู้สำนึก
และโดยสมัครใจอย่างแท้จริง ซึ่งคณะกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้องย่อมทราบดีว่า
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
เป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ทั้งยังเป็นพระเชษฐภคินีในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แม้ทรงกราบถวายบังคมลาออกจากฐานศักดิ์ไปแล้ว
แต่ความแต่ยังคงดำรงในฐานะที่เป็นสมาชิกแห่งพระบรมจักรีวงศ์
การกระทำของผู้ถูกร้องเป็นการนำสมาชิกชั้นสูงในพระบรมราชวงศ์เป็นฝักฝ่ายในทางการเมือง
ทั้งยังเป็นการกระทำที่วิญญูชนคนไทยทั่วไปย่อมรู้สึกได้ว่า
สามารถทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยที่เป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาติ
ต้องถูกนำมาใช้เพื่อความได้เปรียบทางการเมืองอย่างแยบยล
ให้ปรากฏผลเหมือนเป็นฝักฝ่ายทางการเมือง
และมุ่งหวังผลประโยชน์ทางการเมืองโดยไม่คำนึงถึงหลักการพื้นฐานสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเป็นการสุ่มเสี่ยงต่อการสูญเสียสถานะที่จะต้องอยู่เหนือการเมือง
และดำรงความเป็นกลางในทางการเมือง
อันเป็นจุดประสงค์เริ่มต้นของการเซาะกร่อนบ่อนทำลาย
เป็นเหตุให้ชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทรามหรืออ่อนแอลงเข้าลักษณะของการกระทำที่อาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง วงเล็บสอง อย่างชัดแจ้งแล้ว
จึงมีคำสั่งให้ยุบพรรคการเมืองผู้ถูกร้องตามมาตรา

ระบบการปกครองในประเทศไทยมีวิวัฒนาการมาอย่างยาวนาน
จนมาถึงการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมีพระกษัตริย์

พระมหากษัตริย์ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจ
ของชนชาวไทยมาโดยตลอด
เป็นที่เคารพสักการะและเทิดทูนไว้อันสังเกตได้จากภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า รัฐธรรมนูญไทยทุกฉบับมีหมวดว่าด้วยพระมหากษัตริย์และบทที่เขียนว่าพระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะ เป็นที่เคาร
รพสักการะและละเมิดไม่ได้ ประเด็นที่สอง ประเด็นที่สองคณะกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้องจะถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง
ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคสอง หรือไม่
พิจารณาแล้วเห็นว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคสอง
บัญญัติว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญดำเนินการไต่สวนแล้ว มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองกระทำการตามวรรคหนึ่ง
ให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคการเมืองและเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองนั้น
เมื่อผู้ถูกร้องได้กระทำการอันเป็นเหตุให้ยุบพรรคผู้ถูกร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพศสองห้าหกศูนย์ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง วงเล็บสอง
และศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้องแล้วจึงชอบที่ศาล ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคของผู้ถูกร้องที่ดำรงตำแหน่งดังกล่าวอยู่ในวันที่แปดกุมภาพันธ์
อันเป็นวันที่มีการกระทำอันเป็นเหตุให้ยุบพรรคผู้ถูกร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคสอง
มีข้อพิจารณาต่อไปว่า เมื่อวินิจฉัยให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้องแล้ว จะต้องเพิกถอนสิทธิรับสมัครเลือกตั้งเป็นระยะเวลาเท่าไหร่
เห็นว่าการกำหนดระยะเวลาของการเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง ซึ่งเป็นสิทธิทางการเมืองอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อผู้อาสาเข้ามาทำประโยชน์แก่บ้านเมือง ในฐานะผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จึงต้องพิจารณาให้เป็นไปตามหลักความได้สัดส่วน พอเหมาะพอควรระหว่างพฤติการและ

ของกระบวนการได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรียังไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อระบบการปกครองของประเทศชาตินอกจากนี้เมื่อพิจารณาความสำนึกรับผิดชอบของคณะกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้องที่ได้น้อมรับพระบรมราชโองการไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมทันทีภายหลังที่รับทราบซึ่งแสดงเห็นว่ายังมีความเคารพต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่
จึงเห็นสมควรกำหนดระยะเวลาการเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรค ของผู้ถูกร้อง
มีกำหนดเวลา สิบ ปี นับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้อง
ซึ่งจะสอดคล้องกับระยะเวลาตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสี่ วรรคสอง
ที่ห้ามผู้ที่เคยดำรงตำแหน่งการบริหารพรรคของผู้ถูกร้อง
ที่จะไปจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นใหม่
หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมือง
หรือมีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่อีกไม่ได้
ดังนั้นจึงให้เพิกถอนสิทธิรับสมัครเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้อง
ที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์
ซึ่งเป็นวันที่มีการกระทำความผิด
มีกำหนดเวลา สิบ ปี

ว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคสอง

ผู้ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารพรรค
ผู้ถูกร้องและถูกเพิกถอนสิทธิและการเลือกตั้ง
จะไปจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นใหม่
หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมือง
หรือมีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่อีกไม่ได้

นับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้อง
ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสี่ วรรคสองหรือไม่

พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสี่ วรรคหนึ่ง

เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคการเมืองใดแล้ว
ให้นายทะเบียนประกาศคำสั่งยุบพรรคการเมืองนั้น

และห้ามมิให้บุคคลใดใช้ชื่อย่อ
หรือภาพเครื่องหมายพรรคการเมืองซ้ำ

หรือภาพเครื่องหมายของพรรคการเมืองที่ถูกยุบนั้น

ห้ามมิให้ผู้ซึ่งเคยดำรงตำแหน่ง
กรรมการบริหารพรรคการเมืองที่ถูกยุบไป
และถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง
เพราะเหตุดังกล่าวไปจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นใหม่
หรือเป็นกรรมการพรรคการเมืองมีส่วนร่วม

ทั้งนี้ภายกำหนด สิบ ปี
นับแต่วันที่พรรคการเมืองนั้นถูกยุบ
ว่าด้วยผลของการฝ่าฝืนกฎหมาย

เมื่อศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำสั่งยุบพรรคการเมืองใดแล้ว
ศาลรัฐธรรมนูญจึงต้องสั่งให้ผู้ซึ่งเคยดำรงตำแหน่ง
พรรคบริหารพรรคผู้ถูกร้องดำรงตำแหน่งดังกล่าว
อยู่ในวันที่แปดอันเป็นวันที่กระทำ

หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมือง
ที่มีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคการเมืองใหม
นับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้อง

สิบสี่ อาศัยผลดังกล่าวจึงมีคำสั่งให้ยุบพรรคไทยรักษาชาติ
ผู้ถูกร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง วงเล็บสอง และวรรคสอง
เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคของผู้ถูกร้อง
ที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์
ซึ่งเป็นวันที่มีการกระทำอันเป็นเหตุให้ยุบพรรคผู้ถูกร้อง
ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง วงเล็บสอง และวรรคสอง
มีกำหนดเวลา สิบ ปี นับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่ง
และห้ามไม่ให้ผู้ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคของผู้ถูกร้องดังกล่าว
ไปจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นใหม่ หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมือง
หรือมีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่อีกไม่ได้
ภายในกำหนด สิบ ปี นับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้อง
ตามแบบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสี่ วรรคสอง